เอาไปต่อกันที่ขวัญใจคนจนฝาแฝดใจพระกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับพี่บินพี่ไทยค่ะที่ก่อนหน้านี้เดินหน้าลงไปช่วยประชาชนในหลากหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่นะคะ
นี่แหละค่ะทั้งพี่บินพี่ไทยนำทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ลงพื้นที่ไปชุมชนท่าน้ำสามเสน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะไปเจอคุณตาทวีศักดิ์นะคะ
อยู่บริเวณแถวนั้นแหละคุณตาเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
แล้วก็คุณยายบุญมากอายุเจ็ดสิบแปดปี
ทั้งคู่บอกเลยว่าดีใจมากที่ได้เจอตัวจริงทั้งพี่บินทั้งพี่ไทย
ไม่ใช่ว่าอยากจะได้เงินกับเขานะคะแค่ขอเห็นหน้าพระเอกใจบุญก็มีความสุขแล้วค่ะ
ดีใจมากไอ้เรื่องเงินเรื่องของนี้ดีใจอยู่แล้ว
แต่เห็นตัวเขามาด้วยตัวเองนี่โอ้โหยิ่งดีใจมากเลย
เขามีน้ำใจโอ้โหทั่วไหนไหนหมดขอให้เขารุ่งโรดโชดช่วงชัชวาลเลยนะ
ลูกยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งแจกยิ่งได้หลั่งไหลนะ
โอ้โหได้รับพรจากคุณยายมาเต็มแบบนี้น่าจะมีกำลังใจกันต่อนะคะ
ซึ่งโอกาสนี้ค่ะพี่บินเองก็ยกมือท่วมหัว
ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูพี่บินพี่ไทยแล้วก็ทีมงานนะฮะ
ซึ่งระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐพี่ไทยเนี่ยนะคะ
น้องชายก็บอกด้วยว่าทุกอย่างที่พี่ชายทำคือความตั้งใจจริงค่ะ
เงินที่ได้รับการบริจาคมาไม่เคยเก็บไว้ใช้เองแม้แต่บาทเดียว
ชีวิตคนชื่อบินเกิดมาเพื่อให้ทุกคนจริงค่ะ

คนนี้จริงนะครับหัวใจพระโพธิสัตว์เขาให้มาตลอดเลย
สังเกตดูว่าในประเทศไทย
เขาทำทุกอย่างไม่เคยนึกถึงตัวเองไม่เคยนึกถึงตัวเองเลย
เงินสิบล้านหรือสิบกว่าล้านที่เขาได้มาจากการเป็นพรีเซนเตอร์
เขาสามารถที่จะเก็บเอาไว้เองก็ได้
แต่เขาไม่เคยเก็บไม่เคยนึกถึงตัวเอง
นึกถึงพ่อแม่พี่น้องที่ต้องตกทุกข์ได้ยาก
เขาไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลมากมายเงินก็ไม่ค่อยมีเก็บ
แต่อันนี้เขาได้มาจากการเป็นพรีเซนเตอร์
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมไว้ใจได้แน่นอนทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคมา
พี่บินพี่ไทยแล้วก็ทีมงานลงพื้นที่แจกจ่ายจนครบถ้วนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่ดาราจิตอาสานะคะ
คุณนุ้ยเกษรินค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่ขอลงพื้นที่ค่ะไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคุณผู้ชมค่ะ
โดยวันก่อนค่ะก็เป็นตัวแทนรับมะม่วงจากคุณแม่ศรีดา
คุณแม่ของคุณอ๊อฟอภิชาติค่ะส่งมาแจกชาวบ้าน
ซึ่งนุ้ยค่ะก็ฝากขอบคุณคนบันเทิงที่นำของมาสมทบนะคะ
อดทนลุยมาช่วยชาวบ้านเนี่ยกว่า สามสิบ วันแล้วค่ะ

แล้วก็ทีมพี่ท็อปทุกคนเลยนะคะ

มีมะม่วงนะคะมหาชนกจากแม่แม่แม่ศรีดานะคะ
ที่ฝากมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็อร่อยมากเลย
ก็ชาวบ้านก็ได้รับการอิ่มน้ำสำราญค่ะ
เพราะว่าเรามีแจกทั้งข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนย
สำหรับเด็กก็มีแล้วก็มีมะม่วงผลไม้ให้ด้วย
แล้วจริงก็มีดาราหลายคนที่เข้ามาช่วย
แล้วบางคนก็ไม่สะดวกที่จะมามอบให้

และให้พวกเราเป็นตัวแทนในการแจกจ่ายให้ประชาชน
โอ้ดีจังเลยช่วงนี้มะม่วงล้นตลาดด้วยนะคะ

คุณนุ้ยเกษรินนะคะบอกโดนเต็มเลยพี่

ละครที่ว่าจะกลับมาถ่ายทำช่วงกลางเดือนพฤษภาคม

ยอมรับเลยค่ะว่าก็เครียดเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยตอนนี้ก็เครียดกันทุกคนนั่นแหละ
วอนค่ะขอเลยว่าอย่าเพิ่งไปคิดสั้น

แต่ก็ดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ตรวจเรียบร้อย

ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเพราะว่าท้ายที่สุดรู้ว่าทุกคนอาจจะเดือดร้อน
แต่ว่าความคิดเพียงชั่ววูบชั่ววาม
มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราแล้วก็คนรอบตัวเราไปเลย
นึกถึงนะคะว่ามีคนที่เขาลำบากกว่าเราแล้วเขาก็กำลังสู้อยู่
ก็คิดแบบนั้นนะคะที่คุณนุ้ยเกษรินบอก
ก็สบายใจมองคนที่เขาลำบากกว่าเราดีกว่า